วงเวียนอันตรายกันหน่อยนะฮะวงเวียนซึ่งจริงต้องให้รถเนี่ย
วนไปเวียนไปแบบนี้แต่ปรากฏว่าวงเวียนนี้อันตรายทั้งกลางวันและกลางคืน
โดยเฉพาะกลางคืนนะคนขับรถมาเร็วมองไม่เห็นขอบวงเวียน
ขี่มาสะดุดแบบนี้ตัวลอยกระแทกพื้นเลยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่มองแทบไม่ทันนี่ฮะ
ไปเลยกระเด็นทั้งคนทั้งรถ โอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วไม่ทัน
ได้วนไปตามวงเวียน แต่มันสะดุดขอบวงเวียนแบบนี้
จนรถลอยปลิวเลยนะฮะแล้วก็คนเนี่ย
ร้องเรียนบอกเป็นทุกข์ของชาวบ้านย่านตลิ่งชันจริงๆเวลาขับรถผ่านวงเวียนนี้
มันไม่ได้วงเวียนใหญ่มากฮะวงเวียนชัยพฤกษ์วงเวียนเล็กแต่มันอันตรายเหลือเกิน
พร้อมกับตั้งคำถามว่าพื้นที่นี้ใครต้องรับผิดชอบ
ไฟส่องสว่างเพียงพอไหมป้ายสัญญาณแจ้งเตือนมีหรือไม่
เพราะว่าเส้นทางนี้มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจากวงเวียนที่สร้างขึ้นมา
พอกลางคืนถนนมืดไม่มีป้ายบอกทางรถหลายคันมองไม่เห็นขอบวงเวียน
ชนเสยไปแล้วสังเวยชีวิตมากกว่าสิบศพนะคุณโอ้ถ้าเป็นสิบศพเนี่ยน่ากลัวแล้วนะครับ
ชาวเน็ตเข้าไปเห็นนะฮะบอกว่าเอ๊ะเนี่ยขี่มาเร็วหรือเปล่า
ขี่มากลางคืนมันต้องระมัดระวังนี่มีชาวเน็ตบางคนบอก
พอกลางวันมันก็อันตรายครับ เพราะถ้าดูสิแทบไม่เห็นวงเวียน
นึกว่าเขาก่อสร้างอะไรซะอีก แล้วทีนี้มันเหมือนขอบวงเวียนเนี่ย
ก็สร้างไม่เสร็จหรือไม่ก็มีรถมาสะดุดหลายครั้งหลายคราแล้ว
เลนก็ไม่มีการแจ้งเตือนว่ามันจะถึงวงเวียนแล้วนะ
ต้องเป็นเส้นทึบอะไรหรือเปล่าต้องวนไปแบบไหนอย่างไร
ไม่มีบอกกันเลยก็เลยเอาภาพกลางวันมาให้ดู
บอกกลางวันก็อันตรายนะคุณนะยิ่งกลางคืนเนี่ยก็อย่างที่เห็นในคลิปว่ามันเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราได้รับเรื่องร้องทุกข์มาจากชาวบ้านแบบนี้ก็ลงพื้นที่สิครับ
ไปสำรวจบริเวณวงเวียนชัยพฤกษ์จุดนี้เพราะว่ากำลังมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนำเสาสีส้มสะท้อนแสงมาติดตั้งไว้รอบวงเวียนแล้วจ้ะ
คุณผู้ชมฮะ เริ่มมีเสาแล้วนะฮะ เขาบอกเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำนะครับเนี่ยเนี่ยนะ อืม
ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับคนที่เคยขี่รถจักรยานยนต์แล้วมาประสบอุบัติเหตุตรงนี้แหละ
คุณผู้ชมฮะก็คือคุณนัทพงศ์สุวรรณสุโขนะครับ
คนที่ ในคอมเมนต์นะ เป็นคนที่ถ่ายรูปวงเวียนตอนกลางวัน
เมื่อกี้ขอดูอีกทีหนึ่งรูปวงเวียนตอนกลางวันเนี่ยแหละ
เขาเป็นคนถ่ายให้เห็นเลย ว่าวงเวียนกลางวันเป็นแบบนี้ครับ

คุณนัทพงศ์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ย
เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ
และตอนนี้เขาขับรถกลับบ้านผ่านมาทางนี้แหละครับ
เห็นรถยนต์จอดอยู่ทางซ้ายนะครับ
ตัวเขาเองก็ขับมาแบบชะลอชะลอเหมือนกันนะครับ

ตอนแรกไม่รู้เลยว่ามันเป็นวงเวียนนะครับ
ทีนี้ฮะตัวของคุณนัทพงศ์เนี่ย
ก็ขับรถจักรยานยนต์เพื่อกะจะแซงรถที่เขาชะลอ
ทีนี้พอเร่งเครื่องมานิดนึงเอ้าวงเวียนอยู่ข้างหน้านะฮะ
พยายามเบรกแล้วแต่สุดท้ายเอาไม่อยู่ครับ
ชนเขาให้ฮะบาดเจ็บที่ขานะครับ

บอกว่าท่อข้างล่างมันเฉียวชนกับขอบ

ปรับเปลี่ยนวงเวียนตรงนี้ให้มันปลอดภัยกว่านี้

เพราะรถหลายคันเกิดอุบัติเหตุมาแล้ว
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์มีคนเจ็บคนตายขึ้นอีก
นะครับ ค่ะ
ป้ายควรจะมีส่องไฟอะไรอย่างนี้ให้เห็นตอนกลางคืนครับเพราะกลางคืนเนี่ยคือมองไม่เห็นเลย
แล้วก็ดูจากสภาพตรงนี้ครับ

ทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ครับ

ต้องขับรถหรือว่าขี่รถเนี่ย ชะลอหน่อย

เพราะว่าตรงนี้เราอาจจะเจอหลุมเจออะไรอย่างนี้
มันมีหลายจุดตรงเส้นนี้อันตราย อ่านี่แหละครับ

เพื่อให้มันสะท้อนแสงให้เห็นยามกลางวันและกลางคืนด้วยนะครับ
แต่หลายคนบอกว่าวงเวียนเท่านี้มันเกิดประโยชน์อะไรหรือเปล่า
หรือว่ายังไงดีหรือว่ามันจะต้องปลูกต้นไม้เห็นว่าเป็นวงเวียนหรือเปล่า
หรือจะต้องตั้งอะไรไว้หรือต้องมีอะไรที่มันแบบเด่นชัดกว่านี้
เพราะอันนี้มันเรียบไงคุณเกือบจะเท่ากับพื้นถนน
เหมือนมีแค่ขอบปูนมาเนี่ยหรือว่าต้องเป็นแบบทำเป็นสวนเลยทำเป็นอะไรดีนะ
ก็จริงนะแล้วคนที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่ได้เป็นคนในพื้นที่

หรืออย่างตีเส้นการจราจรให้มันชัดเจนเห็นไหม
เส้นการจราจรมันไม่ชัดเจนเลยว่าเดี๋ยวคุณจะต้องวงอะไรแบบนี้นะครับ
ฝากหน่วยงานที่กำลังซ่อมแซมซ่อมสร้างอยู่นะครับ